ต้องไว้ใจผม ใช่ใช่ จริงนะ
พาไปจริงนะ คืออาหารทะเลที่จะพาไปนะฮะอยู่ที่จังหวัดระยอง
เขาบอกว่าเงินเนี่ยนะฮะแค่หลักร้อยก็สามารถอร่อยได้อย่างเต็มที่เลยครับ ว้าว

ริมทะเลกับร้านที่มีชื่อว่าตีน้อยริมเล
มีนายกิติมงคลโชธอายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านนะฮะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยนะฮะขายมาสามปีแล้ว
ขายกันสามคนพ่อแม่ลูกนั่นแหละก็ภรรยาเป็นคนทำ
แต่พอเจอกับพิษโควิดสิบเก้ารอบแรกก็ทำให้ปิดร้านไปสองเดือน
แต่เปิดร้านอีกครั้งโอ้มาครั้งนี้เพิ่มเติมฮะ
เมนูอาหารทะเลเพิ่มเยอะมากขึ้นไปอีก
เขาบอกว่าได้วัตถุดิบอาหารทะเลมาจากชาวประมงพื้นบ้าน
อยู่ที่บริเวณนี้นั่นแหละมาส่งให้ทุกวัน
ทีนี้ลูกค้าเนี่ยมากันเยอะบางวันทำไม่ทัน
ออเดอร์ใส่กล่องกลับบ้านก็มีเยอะนี่คุณดู กั้งดิ กั้ง กั้ง
เพียบเลยครับวัตถุดิบที่เลือกใช้ก็มี
หึกไข่กั้งกุ้งหอยเชลหอยแมงผู้ปลาฉลาม
เฮ้ย มีปลาฉลามด้วยเหรอ
ไข่ปลาเรียวเซียวปูนิ่มปลาโอ
แต่ละอย่างไม่ธรรมดาเห็นร้านแบบดูบ้านทั่วไป
แต่วัตถุดิบเขาเนี่ยคุณภาพพอกับพวกพัฒนาคารเลยนะ
นี่น่ากินเนี่ย นี่นี่ดูผัดดูผัดแต่ละอย่าง
น่ากินมากครับคือร้านนี้ลูกค้าสั่งอะไร
ทำให้ได้หมดเพราะเป็นร้านอาหารตามสั่งอย่างแท้ทรู
เยี่ยมเลยเอ้ามีอะไรอะ
ผัดเผ็ดผัดกะเพราผัดชาผัดพริกไทยดำ
ทอดกระเทียมพริกไทยหรือต้มยำทำได้หมดฮะ
โดยจะผัดราดข้าวเป็นจานจานนึงเนี่ยก็เริ่มต้นสักประมาณห้าสิบบาท
แต่ถ้าเป็นผัดทะเลรวมทั่วไปก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทได้
อย่างที่บอกกล่องกล่องหนึ่งจานจานหนึ่งไม่ถึงร้อยนะ
คืออาจจะสั่ง สองสาม ชามก็อยู่ในหลักร้อยที่อิ่มได้ใน
ในระดับที่อิ่มหลายคนนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วถ้าเป็นเมนูที่มีไข่ปลาเรียวเซียวล่ะอ่าอันนี้ก็ต้องแพงขึ้นมานิดหนึ่ง
ก็อยู่ที่ราคาจานละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
คือเขาบอกว่าไข่ปลาเรียวเซียวของเขามันหายากขายดีและหมดไวมาก
แล้วก็ไม่ได้มีทุกวันนะต้องรอชาวประมงจับมา
ถึงจะได้มีโอกาสได้ทานกัน
เอ้าเนี่ยอย่างที่บอกเงินหลักสิบหลักร้อยก็หาสามารถหาทานได้สำหรับร้านร้านนี้นะครับ
ใครอยากลองไปลิ้มรสเมนูเด็ดที่ร้านตีน้อยริมเลนี่ก็ไปกันได้ที่ถนนเลียบชายฝั่งตำบลปากน้ำอำเภอเมือง
จังหวัดระยองครับเปิดขายตั้งแต่ช่วงเช้านะแปดโมงเช้าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นของทุกวัน
เย้ พาไปกินนะบอกแล้วนะ ไปกันหมดเลย สบายสบาย